พิธีกรรมการเสริมชะตาตามความเชื่อของคนไทยเชื้อสายมอญในช่วงวันสงกรานต์เป็นธรรมเนียมปฏิบัติเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวให้มีอายุมั่นขวัญยืนเช่นพิธีกรรมการค้ำโพธิ์ที่วัด
นอกจากนี้คนไทยเชื้อสายมอนยังร่วมกันทำนุบำรุงพื้นที่วัดและพื้นที่หมู่บ้านโดยรอบที่อาศัยอยู่ร่วมกัน
ด้วยการโรยทรายเสมือนเป็นเคล็ดว่าได้ร่วมกันปรับปรุงถนนหนทางเส้นทางที่ใช้เดินทางเพื่อเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ของคนในหมู่บ้านให้มีความรักสามัคคีในถิ่นที่อยู่อาศัยร่วมกัน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน